คุณผู้ชมอยากให้ดูเรื่องนี้ที่บุรีรำนิดนึงค่ะ

มีผู้ชายคนนึงแต่งกายคล้ายตำรวจครึ่งท่อนนะคะ

แต่มายืนเถียงกับชาวบ้าน

ขู่แบบนี้ด้วยเดี๋ยวลองดูเหตุการณ์ค่ะ ชนตรงเนี้ยชนจังๆเลย ชนจังๆเลยแหละ ชนเป็นรอย นี่ไอ้นี่มันเห็นอยู่ ไอ้นี่มันเห็นอยู่เนี่ยรถมันรถมันจนบุบหมดแล้วนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ ชนจังๆเลย

พยายามจะชี้แจงกับผู้ชายที่แต่งตัวคล้ายตำรวจว่า
ขับรถชนคุณป้าท่านหนึ่งนะ ร่องรอยการชนเนี่ยกระจกแตก
แต่ผู้ชายคนที่ใส่ชุดคล้ายตำรวจเหมือนเมาเหล้าเลยอะค่ะ
เถียงว่าไม่ได้ชนแค่เฉียวแล้วก็ขู่ด้วย
ใครถ่ายคลิปไปโพสต์โซเชียลจะฟ้อง
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนสายละหารทรายโคกว่านหน้าโรงเรียนชุมชนโคกว่าน

ทีมข่าวของเราไปคุยกับแม่ค้าที่ขายของอยู่แถวนั้น
แล้วก็เห็นเหตุการณ์นางสาวเมษยาค่ะ
ก็เล่าให้ฟังว่าเห็นชัดเลย
รถเก๋งคันนี้พุ่งชนนางคเนอายุหกสิบเอ็ดปี
จูงรถจักรยานอยู่ริมถนน
โอ้โหนางคเนเนี่ยตัวลอยไปกระแทกกระจกรถของรถเก๋งอะนะคะ

หมดสติไปเลยกู้ภัยรีบส่งโรงพยาบาลเพราะว่าอาการหนัก
แต่ตำรวจ ที่มาชนเนี่ย เหมือนเพิ่งออกเวรเหมือนเมา
พูดจาไม่รู้เรื่อง เถียงตลอดเลยบอกแค่ว่าเฉียวนิดเดียว
ชาวบ้านเขาเลยมาช่วยไงคะเขาเลยมาช่วยพูด
เขาบอกเขาเห็นชนเต็มไม่ใช่เฉียว
แต่กลายเป็นเถียงชาวบ้านต่อว่าชาวบ้านขู่ห้ามถ่ายคลิป
พอตำรวจมาที่เกิดเหตุ
ก็ไม่เห็นตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์กับผู้ชายคนนี้เลย
กับผู้ชายที่แต่งกายคล้ายตำรวจครึ่งท่อนเนี่ย

ก็กลัวว่าตัวคุณป้าคนเจ็บจะไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะ
เราถามทางตำรวจที่เป็นร้อยเวรเจ้าของคดีนี้ให้นะคะ
ได้ข้อมูลมาว่าเบื้องต้นแจ้งข้อหา
ขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
ส่วนคนเจ็บสาหัสหรือเปล่าโทษจะหนักขึ้นหรือเปล่า
ข้อหามันก็จะหนักขึ้นนะคะถ้าคนเจ็บเนี่ยบาดเจ็บสาหัส
เดี๋ยวอันนี้ตำรวจบอกว่ารอดูอาการของคนเจ็บอีกทีหนึ่ง

ตำรวจบอกวัดปริมาณแอลกอฮอล์แล้วค่ะ
มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์มันไม่เกินไง

แต่คำถามคือวัดตอนไหนก็ไม่รู้เนอะ
เพราะว่าในจุดเกิดเหตุชาวบ้านบอกไม่เห็นวัดปริมาณแอลกอฮอลแบบทันทีเลยนะ

สุดท้ายเดี๋ยวสอบปากคำสองฝ่ายค่ะ
ส่วนชายที่ขับรถชนนะคะที่แต่งกายคล้ายตำรวจชุดครึ่งท่อน